ท่านผู้ชมครับมี เด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบห้าสิบหกปีถูกกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนนะฮะมารุมทำร้ายใช้มีดฟันศีรษะจนตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นี่ฮะ วิ่งมาขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป ไม่น่าตามตัวยากนะครับแบบนี้เพราะว่าเห็นหมดนะฮะว่า
ไปทำร้ายเขาแล้ววิ่งกลับมาขึ้นรถแล้วก็ขี่หลบหนีไป
น่าจะเกือบสิบคนนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
เพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐโพสต์เอาไว้
บอกตีหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่น แปดถึงสิบ คนใช้มีดฟันศีรษะ
เยาวชนชายอายุสิบหกปีจนบาดเจ็บสาหัส
ที่เกิดเหตุคือถนนเพิ่มสินยี่สิบเอ็ดเขตสายไหม
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล พื้นที่สอนอบางเขน
กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง นี่น้องที่บาดเจ็บนะครับ
แล้วก็วันนี้ฮะทางคุณแม่ของน้องนะครับ
คุณแม่ชื่อคุณแม่สายฝนนะนี่ฮะ
บอกว่าลูกชายคือลีโอนะเยาวชนชายวัยสิบห้าปี
ถูกวัยรุ่นใช้มีดรุมฟันจนบาดเจ็บสาหัส
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากพาลูกชายไปกินข้าวเลี้ยงวันเกิด
ก็พามาส่งที่บ้านพ่อคือน้องลีโอจะอยู่กับคุณพ่อ
ตอนนั้นยังบอกให้ลูกชายเนี่ยเข้าบ้านเลยนะอย่าออกไปไหนอีก
จนห้าทุ่มมีเพื่อนโทรมาบอกบอกให้ไปดูลูกหน่อย
ถูกรุมฟันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ พอไปถึงเห็นกู้ภัยกำลังนำลูกชายขึ้นเปรย์
เธอบอกเธอช็อกมาก พอไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยหมอบอกว่าลูกถูกฟันที่ศีรษะ
จนกระดูกกระโหลกแตกเลือดข้างในสมองอาจจะต้องผ่าตัด
แล้วได้ยินเสียงลูกบอกว่า แม่ลีโอไม่ไหวแล้วลีโอเจ็บ

เธอบอกไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับแต่ช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
ลูกชายบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาให้ของลับแล้วก็ไล่ตาม
แต่ตอนนั้นไม่เกิดอะไรขึ้นยอมรับว่าลูกเกเรอยู่บ้าง
พักหลังติดเพื่อนพูดอะไรไม่ค่อยฟังโรงเรียนก็ไม่ค่อยไป
ส่วนคุณพ่อน้องลีโอบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนมีหัวโจกกลุ่มวัยรุ่นแถวพื้นที่นี่แหละนะฮะ
ทำร้ายลูกชายถึงในโรงเรียนทั้งที่เบียร์ไม่ใช่เด็กนักเรียนของโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่
สาเหตุ ได้ยินว่าเพราะเพื่อนลูกเนี่ยไปมีปัญหากับรุ่นน้องของในเบียร์
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเชื่อมโยงกันแล้วที่ผ่านมาเคยเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีชอบรวมกลุ่มสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนบ่อย
อยากจะให้มามอบตัวแล้วก็มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไป
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าคดีนี้ถือว่ารุนแรงนะฮะ
ใช้มีดฟันเข้าหัวเขาเลยนะครับเข้าข่ายพยายามฆ่า
ล่าสุดสอนอบางเขนรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วสี่คนนะครับก็มีในเบียร์หัวโจก
ตามรายงานบอกหนีไปอยู่สะแก้วแล้ว ที่เหลือมีในแจ็คในหมีและในมอส
เป็นเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
แต่เพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าถ้าดูในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่แค่สี่คน
ตำรวจบอกรู้ชื่อแล้วสี่คน รู้ตัวแล้วสี่คนที่เหลือจะไล่ติดตามต่อ ค่ะ